นักข่าวไปทำข่าวคุณชูวิทย์กันเยอะเลยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงไปแล้วคุณชุวิตบอกว่า
ทุ่มครึ่งไปออกทีวีช่องไหนก็ช่องนั้นล่ะ
ตอนนี้สองทุ่มสิบสองคุณชูวิทย์อยู่ที่นี่กับเรา

เดี๋ยวไปฟังเสียงฟังจากปากคุณชุวิตกันดีกว่า

คุณชูวิทย์สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีครับคุณมิวครับ

ต้อนรับค่ะ นั่ง คุยกันหน่อย ค่ะ ยินดีครับ ขอบคุณมากครับ
คุณชูวิทย์ไปทำอะไรไปต้องไปสาบานเลยเหรอว่าแบบ

คุณเข้าใจไหมคนเขาสงสัยผม
คนเขาคิดว่าผมจะเอาผลประโยชน์
จะเป็นสื่อสารมวลชนจะใช้สื่อเนี่ย
เพื่อเป็นผลประโยชน์ในทางการเมืองในภายหลังหรือไม่
คุณมิ้วผมต้องสาบาน
เหตุที่ผมต้องสาบานเพราะว่าคนไทยเขาชอบ
เขาเชื่อเรื่องนี้เขาต้องสาบาน

เจ้าพ่อเสือนี่ผู้คนนับถือ
ผมไปฮะแล้วผมก็ไปบอกท่าน
ผมบอกว่าขอเถอะท่านฮะ
ขอเถอะขอให้ได้แกไปทำงาน
ผมเนี่ยมีหลายบทบาท

คุณชุวิตทำกันบ้านมาจริงจังมาก

แต่คุณชูวิทย์คือทุกครั้งที่คุณชูวิทย์ออกมามีบทบาทเคลื่อนไหวนะ
คนก็จะแบบต้องมีนัยยะแอบแฝงทางการเมืองแน่

นี่คือผม นี่คือผม

ผมถามว่าคุณอยากได้คนแบบไหน

แต่คุณชูวิทย์คุณเป็นคนในข่าว

ทุกวันนี้ทุกคนคือสื่อครับคุณมิ้ว

ซึ่งผมบอกแล้วว่าผมจะไม่ข้ามไป
เพราะผมรู้สื่อสารมวลชนนั้นคือฐานันดรที่สี่
ผมรู้ผมดูกฎหมายเป็นผมเข้าใจ
แต่ทุกวันนี้ผมถามว่าทุกคนไปสื่อหมด

ผมเลิกการเมืองผมพอแล้ว
ไปแล้วไปรับไม่กลับมา

จะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีก
ผมรายการไทยรัฐเนี่ย ชัดเจนซื่อตรง

ผมชูเจ้าพ่อเทพเจ้ากวนอูเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตว์

แต่ผมทำไปแล้วแล้วผมยืนยันคนอย่างชูวิทย์
ผมเคยทำสถานบริการผมบอกผมไม่ทำแล้วผมเลิกแล้ว

แล้วผมบอกผมเป็นฝ่ายค้านเขาบอกอุ้ย
ชูวิทย์เดี๋ยวไปเป็นก็ไปเป็นรัฐบาลอีก
อย่างนี้ผมเป็นฝ่ายค้านผมไม่เป็นรัฐบาล
สิ่งที่ผมแฉตัวตนผมทั้งหมด
ความหลากหลายความรู้ประสบการณ์
ผมจะเอามาใช้ที่นี่ครับ

ที่นี่ครับนี่คือฝ่ายฝันของผม
นี่มีเรือยศหยุดไว้ก่อน
เรือยอดจอดไว้ก่อนที่ท่าเรือ

แต่ผมบอกว่าความหลากหลายของผมนั้น

เอาความหลากหลายมาใช้ประโยชน์เพราะอะไรครับ

ชาวบ้านที่เขาอยู่กระต๊อบที่อยู่ในชุมชน
ผมจะพูดให้คนที่อยู่บนคอนโด

ผมเป็นคนพูดเสียงดังฟังชัด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะใช้เป็นประโยชน์

ผมคิดว่าสื่อทุกวันนี้ยังขาดอยู่อย่างเดียว

สิ่งที่ผมบอกผมทำการบ้าน

เองไปช่องสามสิบสองนะ

บทบาททั้งนักธุรกิจ บทบาทของนักการเมือง ครับครับ

แล้วบทบาทของความเป็นสื่อเราจะเห็นคุณชูวิทย์
ยังไงคุณชุวิตจะมาดุหน้าจอไหม
จะมาใช้ค้อนจะมามีอุปกรณ์

ผมเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ ทุกวันนี้ผมเปลี่ยนไม่ได้จริงๆเมียผมพูดทุกวันให้เปลี่ยนบ้าง บางครั้งก็ให้ยิ้มบ้าง ผมก็อยากจะยิ้มนะแต่บางเรื่องมันเครียดเอายกตัวอย่างวันก่อนเนี่ย อืม
ผมไปออกรายการคนเขาบอกให้ด่าตำรวจ

คุณมีพยานหลักฐานเหรอว่าคนไหนแพ้คนไหนแกะ
เผลอทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันเป็นควาย
มันไม่ใช่แพ้ไม่ใช่แกะฮะมันออกมาเป็นควาย
เราจะต้องเข้าใจว่าพยานหลักฐานอยู่ที่ไหน

ผมไม่สนใจคอมเมนต์ผมไม่แคร์ไลค์
ผมไม่สนใจคอมเมนต์ต่าง

และผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมเข้าใจ

อย่าหาว่าผมฝอยนะผมไม่ได้ฝอย
แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยขอโทษนะครับ
แพะกับแกะเนี่ยอาจจะรู้เรียนรู้มาในคุก

เรื่องราวเป็นยังไงในคุกมีแพะมีอะไร

ผมมีสิ่งของที่ประกอบทุกอย่างจะให้ดู
มีหลักฐานหลักฐานของผมนั้น

ราฟผมเคยบอกแล้วนะครับผมเคยขึ้นสูงสุด

แล้วก็ต่ำลงทะลุติดติดคุก
วันที่ผมติดคุกผมยอมรับ

วันนี้ผมขอพูดที่รายการไทยรัฐทีวีช่องสามสองเนี่ย
ยังไงก็แล้วแต่วันจันทร์ที่สามสิบเนี่ยลองดูผม
ผมอยากจะพูดผมก็อยากจะขอโอกาสนะครับ

ผมเหมือนคนผิดคนที่ยอมรับผิด

คนที่จะมีใบแดงถ้าไม่ใช่ชูวิทย์เขาไปสมัครงานที่ไหนเขาไม่รับ
ค่ะ แล้วถามทำไมไทยรัฐเขารับผมล่ะ
ไทยรัฐเขาให้โอกาสผมแล้วทำไมผมต้องอยู่ไทยรัฐ
ในเมื่อขอโทษนะอย่าฝอยเดี๋ยวหาว่าผมฝอยมีหลายช่อง
โอ้ยคนจีบเยอะ หลายช่อง ไม่ ยอมกันอย่างนั้นหรอกครับ
ผมไม่อย่างนั้นหรอกครับ ทำไมถึงเลือกเราคะ?
นั่นน่ะสิครับประโยคนี้ที่ผมอยากจะบอก
ผู้คนทั้งหลายประชาชนคนไทยทั่วไปว่า
ทำไมผมมาอยู่ไทยรัฐเพราะว่าไทยรัฐมีความแข็งแกร่ง
ความแข็งแกร่งของสื่อนี่เป็นเรื่องสำคัญ
ผมไปพูดในเวทีหนึ่งผมเป็นนักมวย
ผมไปขึ้นชกอีกเวทีนึงอาจจะไม่มีคนดู
ผมขึ้นเวทีนี้มีคนดูเยอะเพราะความแข็งแกร่งของสื่อ
สื่อนั้นอยู่ในการแข่งขันที่สูงสุดณทุกวันนี้
ทุกคนแข่งทุกคนเป็นสื่อทุกคนไลฟ์เฟซบุ๊กล่อเฟซบุ๊ก
ลงดูทีวีดิจิทัลไอ้นู่นไอ้นี่เต็มไปหมดคุณมิ้ว

เพราะไทยรัฐมีความแข็งแกร่งในเรื่องของข่าว

ที่สำคัญคือไทยรัฐดำรงตัวเป็นสื่ออย่างชัดเจนที่สุด
คุณชูวิทย์ไม่ได้อยากจะเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ทอล์กโชว์เกมโชว์
คืออยากเป็น อยากเป็นนักข่าวเลยใช่ไหม ผมไม่ได้เล่นตลก ผมไม่อยากเล่นตลก
สิ่งที่ผมกระทำนั้นเป็นสิ่งที่ชัดเจน
เพื่อจะให้ความรู้กับประชาชนในด้านต่างที่ผมมี
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมมีประโยชน์เนี่ยผมเอาไปใช้ให้กับประชาชน
ผมไม่จำเป็นหรอกครับนักการเมืองผมไม่ได้อยากเป็นผมพอแล้ว
วันนี้ผมพอปิดประตูบ๊ายบายไปแล้ว
เลือกตั้งได้อีกก็ไม่ลงแล้ว ชาวบ้านเจอผมที่ศาลเจ้าพ่อเสือ
ชูวิทย์ลงผู้ว่าสิชูวิทย์ลงสอสอชูวิทย์จะลงเลือกตั้งเมื่อไหร่
ไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นแล้วผมมาอยู่ฝั่งนี้
และผมจะไม่ข้ามไปฝั่งนู้นและผมเข้าใจด้วยว่า
ชีวิตของนักการเมืองเป็นยังไงคุณมิ้วดีไหมล่ะครับ
คะแนนเสียงคุณเป็นล้านล้านนะ สนใจด้วยเหรอครับ?
คนเป็นล้านจะมาดูคุณ วันนี้ผมสนใจมากกว่าล้าน
เพราะว่าคนดูไทยรัฐทีวีเป็นไม่ใช่ล้านเป็นสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน
เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะ หน้าจอไทยรัฐทีวีตอนนี้
คุณชุวิตลองอ่านดูเนี่ยค่ะกำลังดูคุณชูวิทย์ช่องไทยรัฐอยู่
คือเราเราใบ้ไปว่าผู้ชายคนนึง ชื่อชอช้าง จะมาเปิดตัวในช่องเราในรายการเรา
คนก็ทายถูกกันหมดคุณชูวิทย์ว่าคุณชูวิทย์ยืนยันแล้วบอกแล้วว่า
จะเปลี่ยนบทบาทจริงเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมมีคำถามอะไร
ส่งข้อความมาได้ทางไลน์ของไทยรัฐนะคะเดี๋ยวเราจะนำคำถามของคุณผู้ชม
เราก็จะถามคุณชูวิทย์เลยคุณชูวิทย์อย่างที่บอกว่าตั้งใจจริง
จะมาเปลี่ยนบทบาทจริง ๆถ้าเกิดมาแฉมาพูดอะไรกลัวโดนฟ้องอีกไหมอะ ครับ ผม
ผมสมัยก่อนนะเมื่อผมเป็นนักการเมืองเนี่ยเมื่อผมพูดความจริง
เพราะว่าทนายผมเนี่ยมาสายนัดแล้วไม่มาผมก็ขอซัก

คุณมิ้วก็อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวฮะอย่าไปกลัวจะโดนฟ้อง
เพราะสิ่งที่เราพูดเป็นประโยชน์กับสาธารณชน
เมื่อเป็นประโยชน์สาธารณชนเราจะกลัวอะไรผมพูดความจริง
เพราะฉะนั้นความจริงเท่านั้นที่ผมอยู่ได้
แล้วผมก็เชื่อว่าความจริงทั้งหลายเป็นประโยชน์
ไม่ต้องไปเป็นนักการเมืองไม่ต้องไปอันนั้นแล้วผมพอแล้ว
เรือชอตรอก่อนรอก่อนจอดที่ท่าก่อนไม่ต้องห่วง
ชูวิทย์ผมมาจัดรายการคุณมิ้วผมคุยกับคุณมิ้ว
คุณมิ้วฟังผมคุณมิ้วอยากจะรู้ความจริงก็ถามชูวิทย์สิ
เอาผมรู้ผมบอกคุณคุณวิวเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ผมเอาหลักฐานมาให้
ประชาชนเชื่อไม่เชื่อผมเหมือนเหรียญสองด้าน ค่ะ
ตัดสินใจแทนประชาชนไม่ได้ผมไม่ใช่เป็นสื่อที่ไปบอกให้ประชาชน
ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้คุณทำอย่างนี้สิผมไม่ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าไทยรัฐก็ไม่ใช่ไทยรัฐทำให้ประชาชนได้คิด
ผมเชื่อว่าผมก็ทำให้ประชาชนได้คิดนั่นคือสิ่งที่ความต้องการของผม
คุณมิ้วให้โอกาสผมไหม ค่ะ คุณผู้ชมคะ
คุณผู้ชมให้โอกาสคุณชูวิทย์ในฐานะสื่อมวลชนไหมคะ

บรรยากาศที่คุณชู วิทย์เนี่ยเสี่ยงเซียมซีไป ดูภาพกันหน่อยค่ะครับครับ

เป็นภาพบรรยากาศที่คุณชูวิทย์ไปที่สารเจ้าพ่อเสือ
แล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะคะแล้วทำไมบังเอิญ
บังเอิญหรือยังไงคุณชุวิต
นะ เลขช่องไทยรัฐทีวีนะคะ ครับ
ครับ ก็สารเจ้าพ่อเสือก็ให้ผมไปอยู่ช่องสามสอง
เขาบอกว่าสามสองแน่นอน ชัวร์ที่สุด

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่ตอนแรก
คุณผู้ชมที่เขาติดตามโลกโซเชียลติดตามข่าวตั้งแต่กลางวัน
ว่าคุณชุวิตใบ้หวยไม่ใช่ใช่ไหม
ถูกตัวหนึ่งนะครับ ถูกตัวสองตัวหนึ่ง
ส่วนไอ้ที่เหลือเนี่ยผมต้องใช้ความสามารถด้วย
อย่างที่ผมบอกแล้วครับเมื่อไทยรัฐเนี่ย
เป็นเวทีสิ่งที่เราจะมาแสดง
สิ่งที่เราจะมาทำให้ประชาชนได้เห็น

คุณชุวิตมีใบเซียมซีมาไหมว่าเสี่ยงเซียมซีแล้ว
ทำนายทายทักว่ายังไงบ้างผมเก็บไว้ตลอด
ว่าจะไปเคลือบอยู่เนี่ย เดี๋ยวให้คุณชูวิทย์อ่านให้ฟังหน่อยว่า

ค่ะ ไปเนี่ยสามสองนะ ใช่ค่ะ
ผมบอกโอ้โหคุณจะคิดอะไรอะไรกับผมตอนนั้น

ข่าวคราวใดที่มีมาไม่ควรต้องกล่าวนู่นนี่

ถึงคราวกุศลและเทพยดาจะบันดาลให้ประสบเอง
คุณเห็นไหมไอ้ของพวกนี้มันต้องใช้ฝีมือด้วย
มันไม่ได้บอกหรอกครับแล้วมีพูดเรื่องข่าวคราว
ก็จะข่าวที่ไหนแล้วจะไม่ใช่ข่าวไทยรัฐ
เอ้าถูกไหมล่ะแล้วผมไม่
ขอโทษนะแล้วไม่อ่านไทยรัฐแล้วจะอ่านอะไร
ถ้าข่าวก็ต้องไทยรัฐนี่แหละคุณชูวิทย์ ใช่ครับ

อ้าวผมนั่งกับคุณผมก็อยากอ่านข่าวคุณสิครับ
จะได้อ่านด้วยกันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
นั่นสิครับผมมันยังผมมันยังรุ่นหลังอยู่

แต่คุณผู้ชมคือดิฉันเนี่ยได้เห็นตัวอย่างแล้ว

โปรโมทรายการคุณชูวิทย์ที่จะมาจัดรายการกับไทยรัฐทีวีนะคะ

แล้วก็ไปดูว่าน่าดูขนาดไหนลองดูค่ะ แฉแหลกขยี้ยับจับ
ประเด็น ผมไม่ร่วมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ เค้นความจริงให้คนไทยได้ตาสว่าง พบกับผมชูวิทย์ตีแสกหน้าที่ไทยรัฐทีวีเท่านั้น เริ่มวันจันทร์ที่ สามสิบ มกรานี้ อย่าลืม
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า แฉแหลกขยี้ยับ

ตกไปตกไปเจาะทุกประเด็นด้วย

คุณผู้ชมคะน่าติดตามจริงคุณชูวิทย์

ท้ายสุดมันอยู่ที่ข้อมูล นะครับ อืม

สิ่งที่เราจะให้ประชาชนก็คือข้อมูลข่าวสาร
ถามว่าทำไมถึงผมจะใช้ข้อมูลที่เป็นให้ประชาชนติดตามได้
ก็ขอโทษนะอีกครึ่งหนึ่งมันก็ลีลาแล้วครับ

ผมไม่ปฏิเสธหรอกครับผมพูดความจริง
ผมต้องใช้ทั้งลีลาแล้วใช้ทั้งข้อมูลข่าวสาร
ถ้าผมแสดงลีลามากไปผมก็ไปเล่นจำอวด
ผมไม่ได้เล่นจรวดเพราะว่าผมมีข้อมูล

คนจะเชื่อมั่นเชื่อถือคุณชูวิทย์
ในรายการชูวิตตีแสกหน้าได้ยังไง

คุณจะเชื่อผมก็ได้ยังไงล่ะครับ

ถ้าวันนี้คุณมิ้วถ้าผมมามือเปล่า
ผมมาอย่างไม่มีประสบการณ์ผมมาบอกคุณมิ้ว

เสมียนจะมาสมัครงานคุณยังขอดูประสบการณ์เขาเลย

ยังขอดูประสบการณ์ผ่านงานที่ไหนมาทำอะไรมา
ขอโทษนะครับผมเป็นมาแล้วทุกอย่าง
ความเป็นเขามาแล้วทุกอย่าง
สร้างตัวตนของผมสร้างความหลากหลายของผม
สร้างที่ทำให้ผมเนี่ยเข้าใจคนและเข้าใจเรื่องราว
อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เขาสัมภาษณ์นักข่าวอะไรนะ
ที่เขาบอกชุดดำ เขาบอก ค่ะ ทำข่าวมาสิบปีแล้ว
ทำข่าวสิบปีแล้วถามว่าโอ้คุณชูวิทย์อยู่เรือนจำ
คุณชุวิตต้องสามารถเอาสิ่งที่อยู่ในเรือนจำออกมาพูด
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่หมดครับ

ผมเคยอยู่สภาครับผมรู้จักหน้าการเมืองครับ

ผมรู้ว่านักธุรกิจเขารู้สึกยังไงครับ
ผมคุยเรื่องเศรษฐกิจได้ผมคุยเรื่องสังคมได้
ผมคุยเรื่องอุ้มได้
เอ้าที่ตำรวจไปอุ้มนู่นอุ้มนี่ล่ะ

ทำไมไม่มีคนอื่นอุ้มผมก็เข้าใจแหละครับ
หรือแม้ก็ว่าทำไมนักเรียนที่ไปสอบโกงในสิบ
ทำไมดูเหมือนจะแก้ผ้าเข้าไปสอบอยู่แล้ว
ผมก็พูดได้ครับเพราะผมเข้าใจ
ความเข้าใจของผมนั้นมาจากตัวตนของผมเท่านั้นเองคุณมิ้ว

ชีวิตคือความจริงและความจริงก็คือประสบการณ์

ณวันนี้ผมใช้ความฉลาดเป็นประโยชน์กับประชาชนคนฟังนะครับ
อย่าไปเปลี่ยนช่องนะดูไทยรัฐนี่แหละครับ
แล้วจะได้ความฉลาดเพิ่มขึ้นอีกเยอะฮะ

คุณชูวิทย์อดีตเจ้าพ่อสถานบันเทิงยามค่ำคืน
คุณชูวิทย์ อดีตนักการเมืองสสนี่หัวหน้าพรรคนี่จะพูดว่า
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
พบกันค่ะไทยรัฐนิวส์โชว์ สามสิบ มกราคมนะคะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ค่ะ ขอบคุณคุณชูวิทย์ค่ะ เจอกันนะคะ